เราไม่เจอแมทนะเพราะว่าตอนนี้แมท

จะเปิดตัวกับสงกรานหรือว่าอะไรหรือยังนะคะ
ไปเจอเพื่อนสาวแทนละกันคุณเต้ย

เลยก็ต้องมาตอบคำถาม ลูกนี้สะดุดตานะ

เซ็กซี่ดิฉันสะดุดตาตรงหน้าอกหน้าใจเธอนั่นแหละ

หนึ่งในเพื่อนสาวแก๊งเฟอร์บี้

ทั้งประเด็นข่าวเมาส์ล่าสุดที่ลือกันว่ามิ้นท์ชลิดา
คือแม่สื่อให้แมทแล้วก็สงกราน

ที่สาวแมทโต้กลับชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น

อย่าทำอย่างนี้กับเต้ยเลยแต่คือเต้ยอะ

แล้วเขายังไม่ได้รู้ความจริง

ตัวน้องมิ้นเองเต้ยก็เชื่อนะว่า
น้องเขาไม่ไม่ไม่ทำแบบนั้นไม่ไม่น่าไม่น่าจะรู้เรื่องเลยค่ะอย่าถามเต้ยเลยเดี๋ยวไปเพิ่มเรื่องเพิ่มราวอะไรมันไม่อยากให้เป็นเรื่องอะค่ะรอรอฟังจากปากแมทดีกว่าค่ะ เออนะคะ
ไม่เต็มปากจริงเรื่องของเขาเราไม่รู้
อย่างที่บอกกันไปนะวันพุธนี้เดี๋ยวแมทมีงานอีเวนต์
เดี๋ยวไปตามสืบมาให้ต่อว่าตกลงเรื่องนี้จะจบยังไงนะฮะแล้วคุณมีเงินจ่ายค่าปรับหรือ
โอ้ยคุณฉันไม่ไปคอมเมนต์เขาอย่าไปคอมเมนต์ใครแบบนั้นไม่ดีนะคะ
แต่พองามพอละกันนะคะเป็นใครใครก็เดือดเหมือนกัน